ลืมเขาหรือยังใครคะสนทิยาสวัสดีก็เป็นมือร้องคนหนึ่งเหมือนกัน
ช่วงนี้พี่ศรีร้องดังกว่าไง นี่ไงเขากลับมาแล้ว
คุณสนทิยากราบเรียนใช่ไหมอ่าสนทิยาสวัสดี
หนังสือถึงกรกต บอกเร่งหน่อยได้ไหม
ที่เขาคนเขายื่นไปเรื่องของคุณพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีนะ
เร็วหน่อยได้ไหมจำจำได้ยังคุณผู้ชมจำได้ยังคนไหน นี่แหละครับ คนนี้
พิจารณาเร็วหน่อยได้ไหมก่อนจะรับตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับ
นายสนทิยานะครับบอกว่าถ้าปล่อยให้ถึงเวลานั้น
แล้วเดี๋ยวมาวินิจฉัยภายหลังมันกระทบหน้ากระทบเยอะนะ
นายพิธาอาจจะต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วคณะรัฐมนตรีจะกลายเป็นโมคะหรือเปล่านี่ท่านมองไปไกลแบบนั้นแล้ว
นายสนธิยายังระบุอีกว่าเมื่อวันที่นะครับ
พฤษภาคมเลขาธิการปปช ได้มาแถลงอย่างชัดเจนแล้วว่า
นายพิธาได้แจ้งการถือหุ้นไอทีวีจำนวนกว่า สี่หมื่นสองพัน หุ้น
หากดูตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม
คุณสนทิยาบอกก็ระบุไว้ชัดเจนบรรยัติไว้ชัดเจน
ว่าคุณสมบัติของสอสอจะต้องเป็นเจ้าของนะครับ
หรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนใดๆไม่ได้นะ
และในมาตรานี้ก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องถือจำนวนกี่หุ้น
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านายพิธาเนี่ยไปยื่นต่อปปช.
แล้วปปชก็แถลงว่านายพิธาเนี่ยได้แสดงบัญชีทรัพย์สินถือหุ้นจริงไง
ฟังสนทิยาสวัสดีครับ
พิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีคนอื่นอีกก็มีพรรคที่สองพรรคที่สามพรรคที่สี่ หรือ กระบวนการถ้าคุณพิธาไม่ผิดก็เดินไปเขาเท่านั้นเองผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย และไม่เป็นว่าผมจะต้องจำเป็นมาขวางคลองใดๆทั้งสิ้นแต่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจุดประสงค์ของผมไม่ต้องการให้มีปัญหา
ไปถึงในช่วงที่คุณพิธาลึกไปถึงเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ความเสียหายมันจะมากกว่าเดิม
ส่วนกรณีที่ไอทีวีไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วนั่นน่ะคุณสนธิยา
มองแบบนี้บอกว่าแม้จะไม่ได้บริหารแล้วเนี่ย
แต่ไอทีวียังมีเครื่องไม้เครื่องมือบางส่วนนะครับ
แล้วก็หากนายพิธามั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่มีผลทางกฎหมาย
ก็ไปยื่นชี้แจงเรื่องนี้กับปปชทำไมล่ะ
แล้วก็เป็นการเพิ่งจะมายื่นเพิ่มเติมในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาด้วย
นายสนทิยายังพูดถึงประเด็นที่พักเก้าไกล
มีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับ
ก็คุณสนทิยาฝากไปถึงสวแล้วก็พรรคที่จะร่วมจัดตั้ง
มีนโยบายแก้ไขและถ้าบุคคลนั้นได้รับเครื่องราชอิสริยพรนะครับ
ตัวเขาจะรวบรวมรายชื่อประชาชนถวายดีกา
ให้ขอคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ขณะที่นางสาวพนิกาวานิชแกนำพรรคก้าวไกล
นะครับขออภัยฮะแก่นำคณะก้าวหน้าขออภัยนะครับ
พูดถึงกรณีของคุณศรีสุวรรณนะ
คุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับ
จะไปยื่นนะครับให้กรกตตรวจสอบว่า
นายธนทร อาจารย์ปิยบุตรและตัวเธอเนี่ยเข้าข่ายครอบงำพรรคก้าวไกลหรือไม่
ที่ไปกินอาหารกันในวันที่เขาตั้งวงจัดตั้งรัฐบาลกันนะครับ
เธอบอกว่าอ๋อก็เป็นเรื่องปกติของคุณศรีสุวรรณอยู่แล้วมั้ง
เธอก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าบทบาทก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
คือทั้งนายธนทรนะครับนายปิยบุตรแล้วก็เธอเนี่ยตอนไปร่วมงานเลี้ยง
ก็ไปอย่างโปร่งใสเนี่ยนักข่าวอยู่เป็นร้อยไม่ใช่เหรอ

แล้วก็นายปิยบุตรพูดไปแล้วว่าเป็นการนะครับไปร่วมงานเลี้ยงฉลองชัยชนะนะครับ
ซึ่งเธอก็ไปถึงร้านก่อนเห็นไหมสวมชุดขาวยืนอยู่ร้านตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ซึ่งพักเก้าไกลนะฮะพักเก้าไกลนะครับ
ก็แม่ช่วยหาร้านอาหารดีให้
นะครับก็รู้จักร้านอาหารเยอะเนี่ยก็ไปดูความเรียบร้อย
หากกรกตอยากให้ชี้แจงก็พร้อมจะชี้แจงครับ
ก็รู้จักรวรรดีค่ะ
เมื่อวานนี้ข่าวลือหนาหูมากบอกว่าประชาธิปัตย์
เตรียมซบรัฐบาลก้าวไกลอุ้ยหลายคนบอกจริงเหรอ
เขาบอกว่าสิบหกเสียงจากคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
รักษาการเลขาธิการพักประชาธิปัตย์เนี่ย
มีการติดต่อไปหาก้าวไกลบอกว่าจะขนสิบหกเสียง

โดยมีนายเดชอิตขาวทองว่าที่สสสงขลากับนายชัยชนะเดชเดโช
ว่าที่สสนครศรีธรรมราชเป็นคีย์แมนนะคะในการเดินเรื่อง
ล่าสุดคุณอลงกรพลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพักออกมา
แชร์ลิงก์ข่าวที่ลงข่าวนี้แล้วบอกเลยว่า
ไม่จริงข่าวนี้ออกมาเพื่อดิสเครดิตประชาธิปัตย์ชัดเลย
อยากให้สื่อช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเสนอข่าวที่อ้างแหล่งข่าวไม่ระบุตัวตน
คุณก็จะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาดิสเครดิตพักเราแบบนี้
ถามไปถึงคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่จริง

ผมเนี่ยยื่นข้อเสนอให้พักแล้วว่าให้โหวตนายกที่มาจากก้าวไกล
เพื่อสนับสนุนหลักการเสียงข้างมากในสภาพผู้แทนราษฎร
ส่วนประชาธิปัตย์เองก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
และขอยืนยันจุดยืนว่า
ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขม หนึ่งหนึ่ง
นายชัยชนะเดชเดโชคนที่ถูกพาดพิงเองก็บอกเหมือนกันว่า
ข่าวที่ออกไปมันเป็นแค่กระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริง
เชื่อว่าทุกคนอยากจะฟังจุดยืนของประชาธิปัตย์มากกว่า
เอาเป็นว่าก็อย่างที่คุณอลงกรว่าเขามีการเสนอกันมาแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวรอดูการประชุมรอกรรมการบริหารพักชุดใหม่ประชุม
ร่วมกับสอสอใหม่แล้วคงจะได้เห็นจุดยืน